มาดูคุณมีมี่ค่ะเธอเป็นนักร้อง
แล้วทีนี้พอเลิกงานดึกสักประมาณตีสองได้
เธอก็ขับรถไปกับเพื่อนผ่านตรงร้านเป็นร้านอาหารแถวลาดพร้าว
เธอมองเอ๊ะเอ๊ะนั่นนี่เป็นกลุ่มผู้ชายนี่
กลุ่มผู้ชายแล้วเขากำลังรุมทำอะไรอยู่อะ

รุมทำไมวะ ทำไมเขาน่ะ มึงจอดข้างทางนี้จอด

พี่ พี่ขา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห

ธุระไม่ใช่แต่เห็นแล้วไม่ปล่อยผ่าน

เพราะว่าที่แรกเพื่อนก็แบบมึงมึงทำไมเขาไม่ห้ามอะ
มึงมึงเอาไงดีสุดท้ายเนี่ยลงไปแล้วก็ไปตะโกนถาม
พี่พี่เพราะว่าภาพที่เธอเห็นตรงหน้า
เห็นไหมว่าผู้ชายกี่คนคุณคิงคุณขวัญ

กำลังรุมทำร้ายผู้ชายอายุเยอะไหม

ทีแรกก็งงว่าชุนละมุนอะไรใช่ไหม
แต่นี่นี่แหละทั้งเตะกระโดดถีบ
ชายคนที่ล้มลงไปเนี่ยเป็นชายแก่ไร้ทางสู้
แล้วก็โอ้โห ดูสิจะเอายังไงดีอะ
สู้ไม่ไหวลุกขึ้นยังไม่ได้เลย
คุณมิมี่เล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์ มันเกิดขึ้น เป็นฆาตกร

คือตัวเธอเลิก งานร้องเพลงแล้ว ตอน ประมาณตี ก็เหมือน เขา กำลังโดน
พอเลิกงานเสร็จปั๊บก็ขับรถกับเพื่อนหาข้าวกินไงก่อนจะกลับบ้าน
ก็มาเจอตรงนี้ลาดพร้าวซอย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
เห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมทำร้ายคุณลุงอยู่
ทีนี้ตอนนั้นพลเมืองดีก็พยายามจะเข้าห้ามนะ

แต่ว่าฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่หยุด
คุณมีมี่ก็เลยตัดสินใจจอดรถไปช่วยห้ามละกัน
แต่ตอนลงไปเนี่ยปรากฏว่าฝั่งคนที่รุมคุณลุง

คุณมิมี่ ที่มา ที่ไปเรื่องนี้มัน คืออะไรก็ เหมือนกับเขากำลั
แล้วคุณมิมี่สังเกตว่าเอ๊ะลุงคนนั้นจะไปมีเรื่อง
กับกลุ่มนี้แก๊งนี้งั้นเหรอ

เพิ่งร้องเพลงเสร็จแล้วก็เลิกงาน
แล้วก็ ตั้งใจจะกลับบ้าน
แล้วก็ไปแวะหากินอะไรกับเพื่อนสามคนนะคะ
แล้วระหว่างทางที่กำลังจะขับเข้าไปในซอยมหาทัยเนี่ย
เราก็เจอกลุ่มคนเขาทะเลาะกันอยู่
มีการใช้กำลังตีกันอะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็มองเห็นว่าคนที่เขา บาดเจ็บเขาเป็นคุณลุง
แล้วก็เหมือนลักษณะโดนรุมอยู่โดนรุมทำร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ

แล้วเราก็รู้สึกว่าคนแถวนั้นไม่มีใครเข้าไปช่วยเรา

เขาบอกว่าฝั่งคุณลุงก็ไปพูดจาไม่ดีใส่กลุ่มวัยรุ่นก่อน

นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรงนั้นด้วย
เมื่อกี้คุณมิมี่บอกว่าอะไรนะซอยมหาดไทย

แต่ก็ไม่ได้มีใครให้ข้อมูลได้คุณผู้ชม
แล้วคุณลุงในคลิปน่ะเราเปิดคลิปเราก็พยายามถามคนแถวนั้นนะ
เขาก็บอกไม่มีใครรู้จักเหมือนกัน
คือด้วยความที่จุดตรงนี้จริงมันทะลุออกได้
ทั้งฝั่งเส้นลาดพร้าวแล้วก็ฝั่งรามคำแหง
คือไม่แน่ใจว่าคุณลุงที่โดนทำร้าย
เป็นคนในพื้นที่อยู่แถวนั้นหรือว่าผ่านมาแล้วโดนรุมทำร้าย

ก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเกิดอะไรขึ้นหรือว่าการใช้ความรุนแรง